ติดตามกันต่อเลยนะฮะเดี๋ยวพาไปดูที่โคราชกันหน่อยดีกว่า
ค่ะ พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศล่าสุดนะคะ
ที่ห้าง Terminal ยี่สิบเอ็ด นครราชศรีมานะคะ
อย่างที่บอกว่าเขาจะมีการเปิดให้บริการกลับมาเปิดอีกครั้งอย่างเต็มรูปแบบเนี่ย
วันพรุ่งนี้สิบสามกุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยมีการทำความสะอาด
ใช่ครับแล้วก็มีการวางดอกไม้กันด้วยนะคะ
พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศกันหน่อยกับคุณปียชาติคงถิ่น
วันนี้เป็นวันที่สี่แล้วนะครับหลังจากที่ผ่านพ้นเหตุการณ์กราดยิง
ซึ่งวันนี้ประชาชนเองก็ยังคงเดินทางมาวางดอกไม้
แล้วก็เขียนข้อความแสดงความอาลัยกับเหยื่อผู้ที่เสียชีวิตนะครับ
ซึ่งวันนี้ก็ทางห้างจะจัดให้ไว้อาลัยเป็นวันสุดท้าย
ก่อนที่จะมีการเปิดห้างในวันพรุ่งนี้ครับ
ประชาชนยังคงเดินทางมาวางดอกไม้
และเขียนข้อความแสดงความอาลัยบริเวณหน้าห้าง

ซึ่งทางห้างได้จัดพื้นที่ให้วางดอกไม้
และเขียนข้อความต่อเนื่องเป็นวันที่สี่ครับ
บางคนก็นำตุ๊กตาอาหารรวมถึงขวดนม

เพื่อมอบให้กับดวงวิญญาณผู้ล่วงลับตามความเชื่อ
ทีมข่าวของเราได้มีโอกาสไปคุยกับชาวโคราช

แล้วก็เขียนข้อความอะไรผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์กราดยิง
บอกว่าต่อจากนี้สิ่งที่สำคัญก็คืออยากจะให้กำลังใจ
ซึ่งกันและกันทั้งครอบครัวผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บ
ให้มีสภาพจิตใจที่ดีขึ้นครับ
มันเป็นเรื่องราวที่ไม่มีใครอยากให้เกิด
ถ้ามันเกิดมาแล้วก็คือต้องแสดงความเสียใจครับ
กับทุกครอบครัวด้วยที่สูญเสีย
รวมไปถึงฮีโร่ของพวกเราด้วย

อยากให้ชาวโคราชครับมาเที่ยวที่ห้างที่ Terminal ทเวนตี้วัน
อีกครั้งหนึ่งก็ช่วยกันฟื้นฟูสภาพจิตใจ
ขณะที่ชาวโคราชหลายคนบอกว่ารู้สึกผูกพันกับห้างแห่งนี้
เพราะทำให้ชาวโคราชหลายคนมีอาชีพมีรายได้
และหลายคนบอกว่าอาหารที่นี่ราคาไม่แพงนะครับ
เพียงมีเงิน สามสิบ บาทก็สามารถมาเดินเที่ยวกินอาหารที่นี่ได้
ซึ่งราคาก็ไม่ได้แตกต่างจากร้านค้าทั่วไป

ที่ผู้คนมีความสุขนั้นกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมครับ
ได้ค่ะก็มีทุกอย่างอะค่ะสามสิบบาทก็ทานได้ทานได้หมดแล้วค่ะ น้ำก็ถูกค่ะน้ำก็ขวดละสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันดีกว่าห้างอื่นนะคะอยากให้กำลังใจกันแล้วก็ ยังไงอะให้กลับมาเที่ยวห้างเยอะๆอะค่ะ โดยวันนี้ทางห้างเองนะครับ

ส่วนต่างๆที่ได้รับความเสียหายทั้งกระจกและก็ภายในชั้นฟุตแลนด์นะครับ
และวันพรุ่งนี้เองทางห้างก็จะมีการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์สองร้อยสิบเก้ารูป
สวดนพพระเคราะห์บายศรีสู่ขวัญและก็ถวายเพลงพระ
ช่วงเวลาประมาณ แปดโมงสามสิบนาทีนะครับ
เพื่อที่จะสร้างขวัญกำลังใจและก้าวต่อไปด้วยกัน
ล่าสุดวันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา
ก็ได้เดินทางไปมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาให้กับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์กราดยิงนะครับ

แล้วก็จะเดินทางไปมอบเงินช่วยเหลือ
ครอบครัวผู้เสียชีวิตอีกรายละ สามแสน บาทในเบื้องต้นนะครับ
ที่สำคัญครับตอนนี้ยังมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บที่อาการสาหัส
ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอีกห้ารายนะครับ
ซึ่งทางคุณหมอเองก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ
นี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดจากจังหวัดนครราชสีมา
ปิยชาติคงถิ่นทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ

ก็ถือว่าหลายคนยังคงเดินมาเดินทางมาไว้อะไรเขียนคำอะไร

ส่วนห้างเองพรุ่งนี้เปิดเต็มรูปแบบแล้วนะ
ใช่ครับก่อนจะเปิดเมื่อวันนี้ก็มีการทำความสะอาดนะ
ก็มีชาวจังหวัดนครราชศรีมานะครับเป็นจิตอาสาพระราชทานครับ
แล้วก็แต่งกายด้วยชุดจิตอาสาพระราชทานแบบนี้
ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุการณ์กราดยิง

พร้อมกับปรับปรุงสภาพแวดล้อมใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ
ก่อนที่จะเริ่มกิจกรรมทุกคนก็ยังพร้อมใจกันนะครับ

ให้กับผู้เสียชีวิตจากเหตุกระดาษยิงในครั้งนี้
โดยมีพลเอกศิวะพระมรทัศน์นะฮะ
เป็นผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการใหญ่ครับ
โครงการจิตอาสาพระราชทานเป็นประธานเปิดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ
โดยจิตอาสาพระราชทานมาจากทั่วทุกอำเภอของ

เก็บขยะที่มันตกเกลือนเต็มไปหมดเลย
โดยกองทัพภาคที่สองนั้นยังจัดโรงครัวพระราชทาน
เลี้ยงอาหารกลางวันให้แก่จิตอาสาทุกคนด้วย
รวมไปถึงจิตอาสาชาวโคราชเอง
นี่ก็มีเอาน้ำมาให้เอาขนมมาให้เอาอาหารไปแจก
ร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับให้กับทุกคนที่ไปร่วมกิจกรรมในวันนี้

เพื่อที่จะเปิดให้บริการในวันพรุ่งนี้เป็นวันแรก
หลังจากที่ได้มีการรับส่งมอบและตรวจสอบพื้นที่อย่างละเอียดจากตำรวจ
ก็จะมีการนิมนต์พระมาทำพิธีในช่วงเช้าก่อนที่จะเปิดห้างด้วยครับ
จากนี้จิตอาสาพระราชทานยังมีการทำความสะอาด
ที่วัดป่าสัทธามรวมแล้วก็บ้านพักในค่ายทหารด้วย
ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุกราดยิงเช่นกัน
เพื่อเป็นสัญลักษณ์ร่วมแรงร่วมใจกันให้ชาวโคราชนั้นเข้มแข็งเร็วที่สุดนะครับ
ขณะที่ยอดบริจาคเงินผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาตลาดเซฟวัน
ได้ที่บัญชี หก เจ็ด แปด เก้า เก้า เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง สี่ ชื่อบัญชีผู้ประสบเหตุ Terminal Twenty One
โดยจังหวัดนครราชศรีมานั้น
ล่าสุดตอนนี้คุณผู้ชมยอดเงินนะฮะเกือบสามสิบหกล้านบาทแล้วนะครับ
และทางจังหวัดเองก็จะมอบเงินจัดการศพเบื้องต้นให้กับทายาทผู้เสียชีวิตแปดราย

ส่วนที่เหลือนั้นจะมีการตามหาญาติของผู้เสียชีวิตเพื่อมอบเงินช่วยเหลือในการจัดการศพ
และหลังจากนี้ทางจังหวัดเองก็จะหารือเพื่อนำเงินดังกล่าวไปช่วยเหลือทุกครอบครัวที่บาดเจ็บและเสียชีวิตต่อไปด้วยนะครับ